ส่วนช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าสิ้นปีแล้วไงเดี๋ยวปีหน้าจะได้โชคดีกัน
ไปกันเลยที่จังหวัดเพชรชบูรณ์กราบไหว้เทพเจ้าลำน้ำกงนะคะ
หลังจากที่เข้าสู่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวแบบนี้ที่วัดทรัพย์ตะเคียน
มีสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งอยู่ท่ามกลางขุนเขาอากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ
ตั้งเด่นเป็นสง่าแบบนี้ค่ะสวยงามวิจิตรงดงามจริงนะคะ
ชั้นล่างของเจดีเป็นห้องโถงสำหรับบรรจุร่างของพระอธิการวิชัยรัตน์หรือหลวงปู่คุยทิตธรรมโมเทพเจ้าลำน้ำกง
อริยสงฆ์ห้าแผ่นดินซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทรัพย์ตะเคียนเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะที่คนนั้นนับถือ
ศรัทธาบรรจุอยู่ในโลงแก้วเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่อยากจะไปกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลไปกันได้เลย
ที่วัดทรัพย์ตะเคียนตำบลท่าด้วงอำเภอน้องไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ยิ่งช่วงปลายปีแบบนี้ครับ
วิวสวยๆธรรมชาติดีๆไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหมันจะสุขสบายใจกันขนาดไหนนะคะ
เพชรบูรณ์นี่โอ้โหมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะเขาค้ออย่างนี้ภูทับเบิกอย่างนี้